และไปดูกันที่พิธีปิดนะครับสำหรับการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียน
ครั้งที่สิบแปดนะครับไปติดตามได้จากรายงานของคุณกัญจนัทศรีวิบูรณ์
รายงานมาจากประเทศสิงคโปร์ครับ กีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่ สิบแปด ครับ
ฉากลงเรียบร้อยแล้วครับที่ประเทศสิงคโปร์
โดยครั้งต่อไปครั้งหน้าอีกสองปีข้างหน้าหรือปี สองพันสิบแปด จะจัดขึ้นที่ประเทศเมียนมา
พิธีปิดมีขึ้นที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์ มีนางซิมอาน รัฐมนตรีอาวุโสแห่งรัฐ
ประจำกระทรวงวัฒนธรรมชุมชนและเยาวชนเป็นประธาน
ซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดการแสดงจากนักศึกษาของมหาวิทยาลัยต่างๆ
จากนั้น ดรตันเองเหลียง ประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน
กีฬามหาวิทยาลัยแห่งอาเซียนกล่าวปิดการแข่งขัน
พร้อมกับส่งมอบทงประจำการแข่งขันให้กับเมียนมา
เจ้าภาพครั้งต่อไป โดยมีดรเทียนวิน
ผู้อำนวยการทั่วไปกระทรวงศึกษาธิการเมียนมา
และประธานสหพันธ์กีฬามหาวิทยาลัยเป็นผู้รับมอบ
ปีข้างหน้า ทางเมียนมาตั้งงบประมาณจัดการแข่งขันเบื้องต้น
ไว้อยู่ที่ หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ

สรุปผลงานนักกีฬาไทยในกีฬามหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งนี้
ทัพนักกีฬาไทยของเจ้าเหรียญทอง
คว้ามาได้ ห้าสิบสอง เหรียญทอง สามสิบสี่ เหรียญเงิน สามสิบห้า เหรียญทองแดง
ซึ่งว่ายน้ำคว้ามาได้มากที่สุด สิบสาม เหรียญทอง
กาญจนศรีวิบูลย์ทีมข่าวไทยรัฐทีวี